อย่างหนึ่งของทะเลไทยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวก็คือการได้มาชมปลาสวยงามแหวกว่ายอยู่กลางน้ำทะเลใสนะครับ
แต่ว่าปัญหาในตอนนี้ก็คือการลักลอบจับปลาสวยงามในทะเลฝั่งอันดามัน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำลายระบบนิเวศทางทะเลที่สำคัญ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
หลังจากได้รับข้อมูลนะครับว่ายังมีการลักลอบจับปลาสวยงามนำมาวางขายตามท้องตลาดเป็นจำนวนมาก
รวมถึงมีการลักลอบส่งขายไปอย่างไต้หวัน ซึ่งก็ได้พบว่ามีการขายอยู่จริงนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสราชระวิรังศรีอรุณครับ
พื้นที่บริเวณชายหาดราวัย ตำบลราวัย อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
พบการลักลอบจับปลาสวยงาม โดยเฉพาะตระกูลปลานกแก้ว และปลาสวยงามอื่นๆอีกหลายชนิด
นำมาวางขายในตลาดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
โดยตลอดเส้นทางมีทั้งร้านค้าขายของที่ละลึก

แต่ได้สังเกตเห็นป่าต้องสงสัยวางขายอยู่บนแผงค้า
จึงได้เข้าไปสอบถามเจ้าของร้านได้รับคำตอบว่า
เป็นป่านกแก้วขายกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท
ส่วนที่ยังไม่ตายราคากิโลกรัมละหกร้อยบาท
ทีมข่าวจึงขอดูปลานกแก้วที่ยังมีชีวิตอยู่
เพื่อดูว่ามีจำนวนมากน้อยเพียงใด
เจ้าของร้านจึงพาทีมข่าวเดินไปบริเวณท้ายตลาด
จึงได้พบกับป่านกแก้วขนาดต่างจำนวนกว่า ยี่สิบ ตัว

และคาดว่าน่าจะมีอีกเป็นจำนวนมากภายในพื้นที่แห่งนี้
ข้อมูลเชิงลึกที่ทีมข่าวได้รับมาจากแหล่งข่าวในพื้นที่
ยังพบอีกว่าปัจจุบันยังมีการลักลอบจับปลานกแก้ว

โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตอุทยานแห่งชาติในจังหวัดตรัง

โดยจะนำมาพักไว้ใต้สะพานแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ก่อนที่จะส่งขายไปยังประเทศไต้หวัน
อกจากนี้ได้รับข้อมูลจากนักวิชาการด้านประมงลายหนึ่ง
ยืนยันว่าปัจจุบันยังมีการลักลอบจับปลาสวยงามอยู่จริง
โดยจะนำมาประกอบอาหารและนำมาค้าขาย
อีกส่วนหนึ่งจะส่งขายไปยังแหล่งขายปลาสวยงาม
จริงทะเลไทยก็มีกฎหมายอยู่หลายแห่ง
เพียงแต่ว่าคนดูแลรักษากฎหมายบางครั้งเนี่ยก็ไม่ทัน
ต่อการกระทำผิดที่เกิดขึ้นตามจุดนู้นจุดนี้
มันก็เลยต้องเป็นช่วยเป็นหูเป็นตากัน
รวมทั้งในเรื่องของการจัดการที่ปลายปัญหาด้วย
เพราะว่าสัตว์น้ำเหล่านั้นบางครั้งก็มาขายกันที่สวนจตุจักร
ก็จะคงจะต้องมีการไปตรวจสอบกันเป็นประจำ
ว่าที่สวนจตุจักรมีสัตว์น้ำผิดกฎหมาย
เช่นปากกะลังกระปังหาหอยมือเสือขายอยู่เปล่า

ถ้าเกิดขายอยู่ก็ถือว่าเขาทำผิดกฎหมาย
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปจับกันเรื่องสัตว์ป่าเรื่องนก
แต่เรื่องสัตว์น้ำเนี่ยยังไม่ได้ให้ความสำคัญกันมากนัก

เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องจัดการครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่จะสามารถปราบปรามขบวนการลักลอบจับปลาสวยงามได้เป็นจำนวนมาก
แต่ปัจจุบันยังคงมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ยังมีกลุ่มผู้ลักลอบกล้าที่จะจับปลาเหล่านี้
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเพิ่มมากขึ้น
และควรมีมาตรการลงโทษอย่างเด็ดขาด

ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญอีกสิ่งหนึ่งของประเทศ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน